จะพาคุณผู้ชมไปเจอจ่าเฉยที่ไม่ใช่หุ่น
จ่าเฉยคนนี้พูดได้ด้วย
แล้วก็ออกมารณรงค์ลดอุบัติเหตุในช่วงสงกรานต์นะครับ
แล้วก็เดี๋ยวมาติดตามข่าวเช้าหัวเขียวต่อเลยครับ
เข้าใจไหมคะ?

แล้วพวกเราง่วงนอน

ก็ไม่ใช่ง่วงนอน
ล้มลงมาหัว

ไม่รู้ทำแบบนี้หรือว่านอน

ร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
รณรงค์ขับขี่ปลอดภัยห่างไกลอุบัติเหตุ

สีสันของงานต้องยกให้
ดาบตำรวจสมพรรักดี
ที่ลงทุนปะแป้งแต่งหน้าให้เหมือนจ่าเฉย
ตำรวจคนดังในตำนาน

ที่ต้องสวมบทบาทเป็นจ่าเฉย
เพราะจ่าเฉยเป็นตำรวจที่ทุกคนรู้จักกันดี
อีกอย่างตนจะอยู่เฉยไม่ได้
หากเห็นพี่น้องประชาชนไม่ปลอดภัย

เพื่อต้องการมาช่วยลดปัญหาอุบัติเหตุ

ลดป้องกันเหตุโดยเฉพาะช่วงเทศกาล

ครับผม กิจกรรมครั้งนี้ยังมีน้องๆนักศึกษาแผนกช่างยนต์
จากวิทยาลัยสารพัดช่างนครศรีธรรมราช
มาคอยสับเปลี่ยนไฟเลี้ยวไฟหนาไฟท้าย
ให้กับรถจักรยานยนต์ทั้งหลายด้วย
นับว่าเป็นกิจกรรมที่น่าชื่นชมจริงเลยเชียว